ก็อย่างที่สุราชธานีเมื่อวานท่านผู้ว่าสุราชก็บอก

ใช่จากสีแดงเป็นแดงเข้มมากแล้วอะค่ะ
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งกลับไปเยี่ยมญาติ

ใช่ทั้งที่ขอความร่วมมือแล้ว ไปอยู่หลายวัน ก็ติดคือตัวเธอติดแล้วคนในครอบครัวเนี่ยติดไปเจ็ด
แต่มีกันอยู่สิบคนได้เหลือรอผลอีกสี่วันนี้ในสี่ที่รอผลเนี่ยติดสองนะฮะ

วันนี้ทางเทศบาลนครสุราชธานี

กว่าคนทั้งตลาดนะครับทั้งเมืองนะครับ

มาช่วยกันทำความสะอาดตลาดสารเจ้า
ที่ตำบลตลาดอำเภอเมืองสุราชธานีนะครับ
นี่เป็นหนึ่งจุดในไทม์ไลน์ของหญิงวัยห้าสิบปี

แล้วมาเยี่ยมญาติที่สุราธานีช่วงปีใหม่
แล้วช่วงไทม์ไลน์ของเขาเนี่ยก็คือชวนญาติญาติเนี่ย
มาซื้ออาหารไปรับประทานที่บ้าน

พร้อมกับญาติญาติที่ตลาดสรรเจ้าด้วย
ช่วงหกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งสามสิบเอ็ดธันวาคม
วันรุ่งขึ้นหนึ่งมกราคมไปรับประทานอาหารในห้าง
แล้วก็ไปตรวจแล้วผลออกมาคือติดโควิดสิบเก้า
ผลออกมาสามมกราคม
ทีนี้ยุ่งเลยฮะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยอยู่กันสิบเอ็ดคนนะครับ
รวมตัวเธอด้วยนะครับก็ต้องเอาญาติพี่น้องที่อยู่ในบ้านเดียวกันทั้งหมด
มาตรวจโควิดสิบเก้าตรวจพบเจ็ดคนนะฮะ
รอผลสี่นะปรากฏว่าวันนี้ผลออกมาคือ สี่คนเนี่ยติดไปสอง
แล้วก็พบว่าเจ้าของกับพนักงานในร้านต่างที่ครอบครัวนี้เข้าไปเนี่ย
ถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่ำนะครับเนื่องจากทุกคนสวมหน้ากากอนามัย
ไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดโดยตรงแต่ยังไงก็ให้ปิดร้านสามวันก็แล้วกัน
ทำความสะอาดฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยเพื่อความปลอดภัย
กลุ่มเสี่ยงในครอบครัวนะครับสี่คนผลยืนยันแล้วว่าติดโควิดสิบเก้า สองนะครับ
อีกสองคนผลเป็นลบนะครับ ทีนี้ก็มีข่าวว่าโอ้โห แล้วในสี่เนี่ย
คุณเข็มมาสอนท่านผู้ชมเขาไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ในตัวเมืองสุราชด้วยนะ
ในสี่เนี่ยคนก็แบบเอาแล้วลุ้นกันตุ้มตุ้มต่อมต่อม โอ้โห หายใจโล่งไปเปราะหนึ่ง ค่ะ
เพราะว่าคนที่ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ในตัวเมืองสุราชเนี่ยที่อยู่ในสี่คนเนี่ย
เขาคือสองคนที่ไม่ติด ไม่งั้นเนี่ยไล่สอบสวนโลกกันอีก ยุ่งกันใหญ่นะครับ
แต่ต่อให้ไม่ติดนะฮะสองคนในครอบครัวนี้นะครับเจ้าหน้าที่บอกว่า
ก็ต้องกักตัวดูอาการให้ครบสิบสี่วันเดี๋ยวตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อให้ชัดเจนนะฮะแล้วจะได้ไม่ต้องกังวลกันอีกนะครับ
สำหรับกรณีที่เกิดขึ้นสำหรับครอบครัวนี้ที่สุราชธานีนะครับ ค่ะ